กันนะคะเวลาช่วงหน้าร้อนแบบนี้หลายคนก็มักจะไปพักผ่อนทะเลบ้างแม่น้ำบ้างนะคะ
แล้วก็ลงเล่นน้ำกันก็ต้องตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยให้ดีเพราะว่าล่าสุดค่ะที่กาญจนบุรีก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าไปเจอร่างของเด็กวัยเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นลอยอืดมาตามแม่น้ำแควค่ะ
ตำรวจโรงพักไซโยกได้รับแจ้งมานะคะว่ามีนักท่องเที่ยวสองพ่อลูกเนี่ยหายตัวไปจากรีสอร์ทชื่อดังแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยในตำบลศรีมงคล
ก็ไปตรวจสอบค่ะ ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำมูลนิธิพิทักษ์การนะคะ
อุปกรณ์มาช่วยกันค้นหาเพราะเกรงว่าสองพ่อลูกที่หายตัวไปเนี่ย
อาจจะลงไปเล่นน้ำที่บริเวณหาดทรายที่อยู่ด้านหลังของรีสอร์ทแล้วจมหายไปกับสายน้ำ
เบื้องต้นมีการสอบปากคำนางพยอมพิมลนอก
โดยนางพยอมเนี่ยเป็นคนแจ้งนะคะว่าผู้ที่หายไปเนี่ยคือ
ทรงพลเมฆสมศรีวัยสามสิบสามปี

เป็นสามีแล้วก็ลูกสาวของตัวเองค่ะ
สามีเป็นพนักงานขับรถธนาคารกสิกรไทยสาขาราชบุรณะนะคะ
ก็มาเที่ยวพักผ่อนที่รีสอร์ทกันในครอบครัว
พอตำรวจสอบถามจนได้ข้อมูลครบแล้ว

กระทั่งหกโมงเย็นของวันอาทิตย์ค่ะ
รองเท้าแตะวางอยู่ที่ริมแม่น้ำสองคู่
พอนางพยอมเห็นปุ๊บจำได้ทันทีเลยนะคะว่านี่แหละ
คือรองเท้าของลูกสาวแล้วก็สามี
เชื่อว่าสองพ่อลูกคงลงไปเล่นน้ำกันแล้วจมหายไป

ชาวบ้านไปเจอร่างของน้องมะปราง

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งสภาพศพที่เห็นเนี่ยนะคะน้องสวมเสื้อยืดแขนยาวแค่ตัวเดียว
ส่วนกางเกงเชื่อว่าน่าจะถูกกระแสน้ำพัดหลุดไป
ใบหน้าน้องเนี่ยเป็นแผลเน่าเปื่อยด้วยค่ะ
ว่าระหว่างจมอยู่ใต้น้ำอาจจะถูกสัตว์น้ำกัดแทะ
ส่วนร่างของนายทรงพลตอนนี้ยังไม่เจอแต่คิดว่าอีกไม่นานน่าจะหาเจอนะคะ